โดยชี้ว่ากาญจนาสังเงินธนิการแดงดาและสุนิสาสร้างไทยสงฆ์
คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ประสบความสำเร็จในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่ประเทศจอแดน

เคยผ่านประสบการณ์ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกมาแล้วนะครับเมื่อปี สองพันสิบห้า ที่ประเทศแคนาดา
อีกทั้งยังทำผลงานได้โดดเด่นตลอดการติดทีมชาติ
ในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ปาเลสไตน์เมื่อปีที่ผ่านมา
รวมถึงการแข่งขันฟุตบอลหญิงในซีเกมด้วยนะครับ
ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับทีมสาวไทยอยู่ในสาย เอ ร่วมกับจีน จอร์แดนเจ้าภาพนะครับและฟิลิปปินส์
โดยจะลงเล่นนัดแรกพบกับจีนวันที่ หก เมษายนนี้
รายการนี้คัดเอา ห้า ทีมไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศสในปี สองพัน